วันนี้มีความคืบหน้าในคดีชายพิการที่ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
โดยสารอาญาอนุญาตให้แม่ของชายพิการเข้าไปเป็นโจทย์ร่วมได้
ขณะที่สารนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้
หลังจากทนายจำเลยขอตรวจสอบข้อเท็จจริงของคดี
นายพีรพลยศพงศ์อนันต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมพวกรวม เจ็ด คนนะครับ
ได้ถูกเบิกตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
และทันทะสถานหญิงกลางมาสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อตรวจพยานหลักฐานในคดีที่จำเลย
ได้ร่วมกันฆ่านายสมเกียจศรีจันทร์ชายพิการ

เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา

จากการตรวจสอบบัญชีพยานที่อายการเตรียมยื่นต่อสาร
เห็นว่ามีพยานที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีจำนวนมากเกินไป
ซึ่งอาจส่งผลทำให้คดีล่าช้า
เมื่อถึงเวลาสารได้อธิบายคำฟ้อง

ขณะเดียวกันทนายความจำเลยขอเลื่อนนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานออกไปก่อน
เพื่อจะขอสอบข้อเท็จจริงทางคดีให้ชัดเจน
สารพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรให้เลื่อนการนัด

เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
และอนุญาตให้นางทองคำศรีจันทร์
แม่ของนายสมเกียจมาเป็นโจทย์ร่วมในคดีได้